โอ้โหสวยงามมากดอกกระเจียวสีชมพูม่วงถูกอกถูกใจจริงค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ดอกกระเจียวที่จังหวัดชายภูมิเบ่งบานสะพรั่ง
ต้อนรับช่วงหน้าฝนแบบนี้ใครอยากจะไปถ่ายรูปก็ยินดีเลยนะคะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะต้นสัปดาห์ใหม่ก็เตือนภัยกันค่ะ
เพราะว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้ฝนยังคงตกหลายพื้นที่
โดยเฉพาะช่วงพฤหัสและศุกร์ที่ต้องเตรียมรับมือค่ะ
สำหรับวันนี้ตกตั้งแต่เช้านะคะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ชุ่มฉ่ำด้วยเช่นกัน
พื้นที่ไหนบ้างดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยาเลยค่ะ
ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกนะคะยังคงเป็นพื้นที่ที่รับลมรับมรสุม
ทำให้ช่วงนี้มีฝนตกนะคะโดยเฉพาะเราจะเห็นตรงใกล้ใกล้กับภาคตะวันออกนี้นะคะ
ก็คือจะมีเส้นความกดอากาศเท่าพาดผ่านนะคะแล้วก็มีปัจจัยเสริมสองปัจจัยค่ะ
อย่างแรกก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำสองหย่อมที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้และเวียดนามนะคะ
มีเส้นสองเส้นนั่นคือร่องมรสุมก็คือลักษณะของความร้อนค่ะ
ก่อตัวอยู่ด้านนั้นมันต้องการลมค่ะลมและความชื้น
จึงดึงดูดลมและความชื้นจากทุกพื้นที่เนี่ยมาสู่ที่บริเวณร่องมรสุมตรงนี้
ทำให้มีผลกระทบต่อภาคต่างต่างของประเทศไทยเพราะว่าลมมันพัดผ่านมา
หอบเอาความชื้นหอบเอาฝนมาและทิศทางลมด้านนี้ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกทั้งแถบเลยนะคะที่จะมีฝนส่วนพื้นที่อื่นอื่นค่ะ
เราจะเห็นว่าฝนจะเริ่มตกช่วงประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปทั้งภาคตะวันออก
กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางภาคเหนือด้วย
วันนี้ก็ชุ่มฉ่ำกันไปช่วงเวลานี้ประมาณสัก
โมงเย็นนะคะจะมีตกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย
ถ้าเย็นไปกว่านั้นห้าโมงเย็นก็จะตกภาคกลางค่ะ
ส่วนคลื่นนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังประมาณสองถึงสามเมตร
บริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ
เรือเล็กก็ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้กันไปก่อนด้วยนะคะ
การพยากรอากาศกันประจำวันที่สิบสิงหาคม
ภาคเหนือภาคอีสานฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
สำหรับภาคอีสานแล้วก็จะเน้นหนักทั้งภาคอีสานตอนบนตอนกลางและตอนล่างเลยนะคะ

ภาคกลางกาญจนบุรีราชบุรีมีฝนตกหนักหน่อยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกที่ฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด

เช่นเดียวกันกับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนอง
หกสิบของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
หน่อยแถวระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
เช้านี้มีตกปล่อยแล้วบางแห่งในเขตจตุจักรราชเทวีนะคะ
แนวโน้มก็เคลื่อนตัวไปทางตอนบนของประเทศคือปฐุมธานีนครนายกนั่นเองค่ะ
สำหรับใครที่จะมีแผนการในการทำกิจกรรมนอกสถานที่ช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันบ่อยหน่อยนะคะ
แต่ว่าถ้าใครอยากจะไปท่องเที่ยวถ่ายรูปกับดอกกระเจียวสวยช่วงนี้ก็กำลังเบ่งบานเลย
แต่ว่าอย่าลืมพกร่มไปด้วยแล้วกันแล้วก็พกหน้ากากอนามัยไปด้วยนะคะ
ดิฉันขอไปดูดอกไม้สวยก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ